คราวนี้งูบองหลามันเลื้อยเข้าไปในร้านของชำที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่งานนี้ไปโฟกัสที่คนภาคดีกว่าค่ะ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากครับพี่น้องครับหูบองหลาครับ

ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ สดจริงๆสดจริงๆ เฮ็บเฮ็บ เฮ็บ อุ้ยให้พี่เบ้า ว่าปลื้มพี่เบ้าเฮ็บเฮ็บเฮ็บ นั่นสิคืออะไรเห็บหรือเปล่า หรือมันเป็นคำเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็บเฮ็บคืออะไร ไม่ได้เห็บ
ใหญ่มากนะ ผมว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ในการลงเสียงให้เสียงของเขา

เออท่านนี้ท่านไหนล่ะรอดูไป
บอกเลยว่าการจับงูนี่ก็ว่าตื่นเต้นแล้ว
แต่คนถ่ายถ่ายคลิปแล้วคนบรรยายตื่นเต้นกว่า
เหมือนเราดูหนังบู๊อะหนังแอคชั่นเลยอย่างนั้นเลยอะนะคะแล้วงูจงอางตัวนี้นะทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่ตัวประมาณสักห้า ใหญ่จริง
เมตรได้ ท้ายที่สุดแล้วก็จับได้อะนะคะ เออจับล็อกคอมาเลยแล้วก็ต้องหามันขึ้นมา ห้าเมตร
หายไม่หายยังเห็นอยู่ไม่หายไปไหน
ขนลุกแล้วเออเนี่ยขนลุกสิตัวใหญ่ขนาดนี้

ร้านขายของชำเลขที่หนึ่งศูนย์สามทับเจ็ดหมู่แปดตำบลทุ่งใสจังหวัดนครศรี

นี่สอบสอบ ตอนเอากระสอบ

กระสอบตอนใส่เข้าไปกระสอบเล็กไปเลย

มันก็เบียดเบียดนิดนึงอะคนอยู่ไปก่อน
ก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่ดูค่ะ

เชียร์เยอะมาก ตั้งยาวตั้งยาว

เออนะเอาล่ะเอาล่ะ
พอจับได้ปลอดภัยคนไปมุงดูก็ปลอดภัยดี

มิดอะคุณดูตัวดิกำไม่มิดอะ
แต่จริงงูภาคใต้งูบองหลาที่เราเล่าเนี่ยตัวใหญ่จริงเลยอะ
น่าจะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของงูประเภทนี้

ก็เป็นไปได้นะแต่ทุกที่ก็มีเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรรกร้างนะคะ

โอ้ถ้าผมเห็นผมไม่แร่ต้าแร่ต้าแล้ว
คุณทำไงคะ วิ่งตะวิ่งตะ
ไปแล้วลาว ไปแล้วลาวนะเออ